คุณผู้ชมครับผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ปีที่จังหวัดสกลนคร
ครอบครัวเชื่อว่าเธอถูกผีปอบแฝงร่าง

คือผีปอบบอกว่าจะกินตับไตไส้พุงตัวเธอในตัวเธอให้หมดเลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าหมอธรรมต้องมาแล้วมาช่วยหน่อยนะฮะ

คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่นี่เป็นคลิปที่ครอบครัวของนางสาวปวีนาอายุยี่สิบสี่ปี
เธอเป็นชาวอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครถ่ายเอาไว้นะครับ

จึงไปเชิญหมอธรรมมาไล่นะครับ

ผ่านไปครึ่งชั่วโมงผีปอบไปฮะ
นางสาวปวีนามาเล่านะครับ
เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าเธอถูกปอบสิงร่าง

เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะ

อาการจะเหมือนเวลาหมอปลาเจอเจอวิญญาณ

ส่วนใหญ่อาการจะเป็นเฉพาะวันโกน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

จู่ก็ล้มตึงลงไปนอนกับพื้นแล้วไม่ได้สติ
มารู้ตัวอีกทีคนเต็มบ้านเลย

เนี่ยนะเองถูกปอบนะถูกปอบแฝงร่างนะ
ตอนนั้นตาเนี่ยถามปอบว่าเฮ้ยเจ้าคือใคร
นะฮะปอบก็ตอบเป็นชื่อผู้ใหญ่

อ่านี่ฮะเป็นเรื่องราวแบบนี้
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นกับญาตินะครับ
แล้วก็หมอธรรมเนี่ยต้องมาขับไล่ผีปอบเนี่ย
ก็ด้วยการใช้ว่านไฟตีนะฮะ
แล้วเอาว่านไฟเนี่ยยัด ที่มีตะกรุดเนี่ยยัดใส่ปาก
แล้วก็เอาน้ำล้างเท้าของคุณตาเนี่ยให้กรอกปากไปนะครับ

ทำกันสารพัดวิธีว่างั้นเถอะ

ไม่กล้าไปไหนกลัวผีปอบจะมาแฝงร่าง

จนต้องเอาแก่นมะขามมาคล้องคอ
เพราะเชื่อว่าช่วยป้องกันพูดผี
เธอเล่าบอกว่าเรื่องผีปอบนะเคยได้ยินคนเท่าคนแก่เขาเล่านะฮะ
แต่เธอเป็นคนรุ่นใหม่ตอนแรกไม่คิดอะไรไม่เชื่อด้วย
แต่ตอนนี้นะถึงมาเจอกับตัวถึงได้รู้แล้วก็กลัว
ขณะที่นายสว่างตะวงนะครับอายุหกสิบสามปี
เป็นคุณตาของนางสาวปวีนาเนี่ยนะฮะ
เชื่อบอกว่าผีปอบมันมาแฝงร่างหลานจริง

แล้วก็เรี่ยวแรงของหลานก็โอ้โหไม่รู้ไปเอามาจากไหน
ต้องใช้ผู้ชายหลายคนมาช่วยกันจับไว้
ตอนนี้ครอบครัวนะครับกลัวว่าหลานจะถูกปอบกินจนตาย
สภาพจิตใจของทุกคนในครอบครัวย่ำแย่จึงวิงวอนนะฮะ
ให้คนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาช่วยเหลือครอบครัวหน่อย
มองไปไม่เห็นใครเลยหมอปลาต้องมานะ
ต้องมาแต่ยังไม่ไปใช่ไหมฮะ อ๋อ อ่ายังยัง